คุณผู้ชมไปเอาใจช่วยลุ้นหน่อย
รถคันนี้มีคนอยู่ในรถแล้วเขาก็เห็นว่า

แต่คนในรถอะลุ้นลุ้นต่อยกันไหมต่อยกันไหม อืม

บีบบีบมัน เออ เออ
เจอแล้ว สิบล้อนี่ก็ไม่ยอมเนี่ยคันนี้จอดแล้วไปดิ
ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรง

ขับรถประมาทหวัดเสียวแบบนี้ แต่ว่าคนใน ใช่
รถเนี่ยพยายามลุ้นนะลุ้นให้เนี่ยรถกระบะบรรทุกดินอะ เอ้ยรถบรรทุกบรรทุกดินเนี่ยนะสองคันเนี่ยพยายามจะหนีบอะ โอ้โหหนีบกระบะ ใช่ นี่รู้สึกรู้สึกพี่ผู้ชายนี่เขาจะมีอารมณ์นะ

ส่วนพี่ผู้หญิงเนี่ยแบบไปดิอ้วนไป
คือจะบอกให้รีบขับไปจะมาจอดดูอะไร
คือลักษณะเหมือนรถที่บรรทุกดินสองคัน

จะได้ลงมาเคลียร์กัน เออนี่ เนี่ยบีบอยู่แบบเนี้ย
แต่ว่ากระบะก็ไม่ยอมง่ายนะ เออก็ไม่ยอมง่ายเหมือนสุดท้ายก็โดนเบียดจนสำเร็จครับ ค่ะ
กระบะยอมจอดคนขับกระบะลงมาเดินถอดเสื้อมาเลย
เดินมาถอดเสื้อแล้วก็ส่วนรถบรรทุกคันหลังคนขับเสื้อแดง

เหมือนจะเป็นปืนหรือเปล่าไม่รู้ แล้วทั้งหมดก็เคลียร์ปัญหากัน
นั่นน่ะเขาถืออะไรอยู่คุณผู้ชม เออ ดูไกลๆอยู่เหมือนกัน
ลักษณะเหมือนว่าน่าจะขับปาดหน้ากันมาก่อนแหละ แต่ไม่รู้ใครปาดใครครับ ค่ะ
เนี่ยผ่านพ้นหูช้างไปนี่จะเห็นอะไรในมือพี่เขาไหม
ที่แรกคิดว่าปืนอ๋อโทรศัพท์มือถือมั้งคะ อ๋อแค่มือถือเห
จะเอามาถ่ายคลิปอย่างนี้เหรอ เป็นไปได้เป็นไปได้
เหตุเกิดที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีครับคนที่มาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์แล้วก็ลุ้นตามนะ
เพราะว่าคนที่ขับรถในคนที่ถ่ายคลิปในรถคันนี้